อร่อยดีกว่าเพราะร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรจีนแคระโบราณ
อยู่ที่ไหนยังไงติดตามกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
มาจ้าตามมามา ร้าน ก๋วยเตี๋ยว หมูลูกชิ้น ทำ เอง เต้าหู้ยัดไส้ อ๋อถ้าที่ ร้านนี้ก็ประมาณปี สาม หกอะครับ
อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
คุณก๋วยเตี๋ยวเป็นสูตรแบบจีนแค่โบราณไม่ค่อยหาทานได้ง่ายเท่าไหร่
นี่แล้วน้ำใสอย่างนี้รสชาติแบบคนจีนเขาเรียกว่าไงรู้ไหม

น้ำแบบว่า ขลุก ขลิกแบบ ว่าเป็นรสชาติแบบ ก็จะ ใช้เป็นเนื้อสะโพกนะครับ

รสกลมกล่อมอูมามิเช็งใช่ไหม
ให้ ละเอียด ก็มาทำเป็นลูกชิ้น โดยที่ไม่ ผสมร้านนี้เป็นร้านของคุณ จักรพันธ์วัน กุมภานะคะ
นี่ค่ะคุณจักรพันธ์คนนี้นะคะเป็นชาวบ้านโป่ง
คือคนบ้านโป่งคนราชบุรีเนี่ยเขารู้จักร้านนี้กันในชื่อว่า

ถามเนี่ยคนบ้านโป่งรู้เลยก๋วยเตี๋ยวรูคือร้านไหน
เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าปัจจุบันตัวเขาเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่สามของร้านแล้วนะคะ
ขายกันมาตั้งแต่รุ่นกงในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองคุณ
เริ่มมาจากตอนแรกเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัวก่อน
ต่อมาทางร้านก็เห็นว่าเออคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูและก็เต้าหู้กระดานยัดไส้หมูทุบ
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยนะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าน้ำซุปของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยเพราะว่ารสชาติเช็ง
กลมลูกชิ้นหมูทำเองไม่ได้ผสมแป้งส่วนเต้าหู้กระดานยัดไส้หมูทุบ
ก็เอกลักษณ์ฉบับแบบชาวจีนแคะโบราณเลยอะค่ะ
บอกเลยว่ากว่าจะได้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม
ทางร้านเขาเริ่มในการเลือกคัดสรรทุกอย่างที่เป็นคุณโอ้โหเขาเรียกว่าแบบคุณสมบัติดีอะ
เนื้อหมูอย่างนี้คัดพิเศษมาบดละเอียดแล้วก็ค่อยมาทำเป็นหมูทุบ
แล้วก็ลูกชิ้นปั้นด้วยมือทีละลูกทีละลูกเอามาลวกจนสุก
ส่วนของเต้าหู้ยัดไส้ก็ใช้เต้าหู้กระดานแบบโบราณมาแบ่งให้เป็นสามเหลี่ยม
ตรงกลางยัดไส้หมูบดลงไปแล้วนึ่งให้สุก โอ้โห
ละเอียดละออมากคุณ แล้วนอกจากนั้นน้ำซุปใสของเขาเนี่ย รสชาติหอมหวานกลมกล่อมนะคะ จริง นี่นี่
ต้มลูกชิ้นน้ำใสมากโอ้คุณดูน่ากินเนอะ
ไอ้เต้าหู้นี่แหละที่มีหมูบะช่ออยู่ข้างในวะ
เด็ดเลยอะอันนี้นะคะก็คือเป็นสูตรจีนแคะโบราณนั่นเอง
ใครสนใจแวะไปทานกันได้ราคาชามละสามสิบบาท
พิเศษก็สี่สิบบาทนั่นเองนะคะนี่เต้าหู้กระดาษ
ผมไปผมจะสั่งแยกออกมากินแบบเป็นแบบลวกจิ้ม
สั่งได้เขาบอกว่าสั่งแยกออกมาได้เหมือนกันนะคะ
ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์สิบโมงครึ่งไปจนถึงสี่โมง
ไม่ถูกยังไงโทรสอบถามหรือว่าถามคนบ้านโป่ง
คนบ้านโป่ง คนบ้านโป่งรู้เลยก๋วยเตี๋ยวรูอยู่ตรงไหนอะแวะไปทานกันได้จ้า